มาดูเหตุที่โรงพยาบาลถูกร้องเรียนอีกแล้ว
เพราะว่ามีนายทหารนอกราชการพาคุณพ่อวัย แปดสิบหก ปีเข้าแจ้งความ
โดยใช้มือทุบอกพ่อวัยแปดสิบหกปีอย่างแรง
ทำให้พ่อซี่โครงร้าวและมีอาการปวดยอกนะฮะ
พันโทภัยทูลพลเสนนายทหารนอกราชการพาคุณพ่อ
ก็คือคุณลุงสมพงศ์พลเซนอายุแปดสิบหกปี
เข้าแจ้งความที่สพเมืองอ่างทอง
หลังจากที่นายสมพงศ์ผู้เป็นพ่อ
ใช้มือทุบหน้าอกขวาอย่างแรงสามครั้ง
ระหว่างเข้ารับการรักษาตัวด้วยอาการหายใจเหนื่อยหอบ
ทำให้ซี่โครงของพ่อนะครับซี่โครงข้างขวาซี่ที่ห้า
เกิดรอยร้าวแล้วก็พ่อนะตอนนี้มีอาการปวดซี่โครงอย่างมากเลยนะครับ
บอก มัดก่อนมัดก่อน มัดก่อนค่อยทุบ ว่าไงนะ มัดก่อนค่อยทุบก็มัด มัดแขนผมเนี่ยสองข้างขาให้มัดหมดเลย
แล้วก็ค่อมค่อมตรงหน้าอกใส่แว่นตา
ทุบ ทุบทุบ ทุบนั่นนะ ทุบจน
ผมพูดไม่ได้นะตอนนั้นผม
ร้องโอยได้นะครับความ
โอ้แล้วความหยุด นะ ผมบอกว่าโอ้หยุด
ก็ไปนั่ง ร้องที่กินขนม
คุณตาสมพงศ์ก็เล่าให้ฟังถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น
มานั่งคร่อมมาทุบอะไรเนี่ยนะฮะ

พันโทภัยทูลลูกชายของคุณตาสมพงศ์ผู้บาดเจ็บเนี่ย
ได้พาคุณพ่อที่ป่วยด้วยอาการหายใจเหนื่อยหอบ
แล้วก็ส่งต่อรักษาที่โรงพยาบาลที่เกิดเหตุ
โดยลูกชายก็เล่าให้ฟังต่อนะครับบอกว่า
หมอได้ใส่ท่อช่วยหายใจให้กับคุณพ่อ
เมื่อวันที่สี่กรกฎาคมช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่ม
ต่อมาพ่อบอกว่า
ระหว่างที่รักษาตัวถูกเจ้าหน้าที่พยาบาลห้าคน
จับมัดมือและแขนสองข้างไว้กับเตียง

พยาบาลมัดแน่นเกินไปจนอึดอัดและหายใจไม่ออก
ก็เลยกวักมือเรียกพยายามที่ใช้มือที่ถูกมัดเนี่ยนะ
กวักเรียกใครก็ได้ให้มาช่วยที
เพราะตัวเองหายใจไม่ออกแล้วนะครับ
ท้ายที่สุดไม่มีใครเห็น

กระแทกปลายเตียงปั้งให้เกิดเสียงดัง
เพื่อขอความช่วยเหลือแต่นี่คือเจตนาของพ่อ
ที่ใช้เท้ากระแทกเตียงเพื่อให้คนมาช่วย
เขาหายใจไม่ออกไม่ใช่จะโวยวายอะไรนะครับ
และพยาบาลคนที่ใส่แว่นตาเดินมาดุพ่อเลยนะ

พร้อมกับใช้มือทุบหน้าอกขวาของพ่ออย่างแรงไปสามครั้ง
ก่อนจะจับมัดให้แน่นขึ้นไปอีกนะครับ
หลังจากลูกชายทราบเรื่องจากพ่อเล่าให้ฟังนะฮะ
ทราบจากปากพ่อก็เลยพาพ่อไปตรวจที่โรงพยาบาลอีกแห่งหนึ่ง

ระบุว่ามีร่องรอยซี่โครงข้างขวาซี่ที่ห้ามีรอยร้าว
หน้าอกและใบหน้าของคุณตาก็มีรอยเขียวช้ำ
แล้วก็เลยได้ย้ายมาพักฟื้นที่ห้องพิเศษหนึ่งคืน
ก่อนที่จะกลับมาพักฟื้นที่บ้าน
ซึ่งเมื่อวานซืนคือวันจันทร์ที่แปดกรกฎาคม
พ่อเริ่มมีอาการอาการปวดหน้าอกขวา
ลูกชายก็เลยพาส่งโรงพยาบาลสามโก้
คุณหมอได้ฉีดยาแก้ปวดให้แล้วก็พากลับบ้าน

ใช่แล้วลูกชายบอกด้วยนะบอกว่าตอนแรก
คือพ่อพยายามบอกญาติทุกคนนะแต่ไม่มีใครเชื่อ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมน้องสาวของเขาก็เป็นพยาบาล

ก็เลยไม่คิดว่าพ่อจะโดนทำแบบนี้ไง
แต่พอดูดูสิคะดูรอยแผลดูการเอ็กซาเรย์
ก็เลยคิดว่าน่าจะเกิดเหตุจริง
แต่ทีนี้คุณผู้ชมมูลเหตุเนี่ย
ลูกชายบอกว่าน่าจะเกิดจากการสื่อสารระหว่างคนไข้กับพยาบาล
เพราะว่าตอนที่พ่อตอนนั้นพ่อรู้สึกตัวดีไง

เหลือแค่เท้าที่จะใช้แบบเหมือนกับสื่อสารได้
พ่อก็เลยเอาเท้ากระแทกปลายเตียงไง
แล้วพยาบาลก็คิดว่าพ่อทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องมันไม่สุภาพอะไรอย่างนี้
คือลูกชายบอกว่าทำแบบนี้เอาจริงนะพยาบาลทำก็ไม่เหมาะสม
เพราะว่าคนป่วยเขาพูดไม่ได้เขาต้องใส่เครื่องช่วยหายใจอยู่

ทีนี้ลูกชายก็เลยบอกว่าต้องไปแจ้งความค่ะ
ก็มาที่ศูนย์ดำรงธรรมนะฮะ
ก็มาที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอ่างทองนะครับ
ก็จะมาร้องขอความเป็นธรรมเลยนะฮะ
ที่ห้าด้านขวา
มีอาการมีรอยล้าว
แล้วก็เจ็บมากเนี่ย
ลุกจะนอนเนี่ยต้องใช้ช่วยตลอดลุกเองไม่ได้
ก็เลยมาแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ก่อน
แล้วก็คุยกับหัวหน้าฝ่ายการแล้ว

พอเนี่ยตัดสายทิ้งตลอดไม่ยอม

ซึ่งทางด้านผอโรงพยาบาลแห่งนี้นะฮะ
ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับผู้สิทธิ์ข่าว
ว่ายังไม่ทราบเรื่องที่เกิดขึ้นนะ

แล้วก็ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
เรื่องนี้เดี๋ยวเราต้องตามต่อกันนะครับ